คุณผู้ชมครับในขณะที่อุตสาหกรรมเรื่องของการก่อสร้างยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะการลงทุนของภาคเอกชนรวมไปทั้งเรื่องของการจัดสร้างหมู่บ้านจัดสรรต่างๆนะครับ
จึงมีการพัฒนาสินค้านะครับเป็นผนังคอนกรีตมวลเบา มีน้ำหนักเบากว่าวัสดุชนิดอื่นๆทั่วไปมากถึงร้อยละสี่สิบนะครับ
แล้วก็ช่วยลดเวลาในการก่อสร้างได้อีกด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
โครงการคอนโดมิเนียมย่านดอนเมือง
โดยใช้ช่างติดตั้งทีมละ สามถึงสี่ คน
ช่วยประหยัดค่าแรงสำหรับการก่อสร้างกว่าร้อยละห้าสิบและลดระยะเวลาการติดตั้งได้มากกว่าการก่ออิฐฉาบทั่วไป
โดยจุดเริ่มต้นของการผลิตสินค้านี้มาจากการขาดแคลนแรงงานก่อสร้างค่ะ
การก่อเนี่ยจะต้องใช้แรงงานจำนวนเยอะโดยเฉพาะงานที่มันมีการเร่งรัด ให้จบเร็วอะไรประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือแรงงานเราอิงกับแรงงานต่างด้าวเป็นหลักนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวใจหลักเลยที่ว่า ทำไมถึงมีนวัตกรรมมาทดแทนการก่อ
เราเห็นปัญหาว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างโดยเฉพาะงานก่อผนังเนี่ยต้องใช้แรงงานเยอะ
ซึ่ง แรงงานมันหายากขึ้นทุกวันเนี่ยเราก็เลย คิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา
เพื่อตอบโจทย์ให้กับอุตสาหกรรมก่อสร้างผนังตัวนี้นะครับ
เป็นฉนวนกันความร้อน กั้นเสียง ทนไฟได้นาน
เจาะยึดแขวนรับน้ำหนักได้มากและดูดซึมน้ำต่ำ
ซึ่งมาจากการค้นคว้าวิจัยต่อยอดความรู้จากธุรกิจเดิม
เป็นเม็ดเซรามิกมวลเบาที่มีน้ำหนักเบากว่าผนังก่ออิฐมอญถึงร้อยละสี่สิบ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผนังสำเร็จรูปตัวนี้ มันยังไม่มีใครใครทำนะฮะยังไม่มีใครทำได้
เราก็เลยใช้การต่อยอดจากงานวิจัยนะครับ
เกี่ยวความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกับดินเผานะฮะเกี่ยวกับ
เพื่อมาเป็นส่วนผสมในงานคอนกรีตนะฮะ

จำเป็นจะต้องให้ความรู้ลูกค้า
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์และแบรนด์
จากนั้นสินค้าและบริการ
จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจค่ะ
จนเกิดการบอกต่อในกลุ่มลูกค้าด้วยกันเอง
สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเข้าสู่ตลาดในครั้งแรกนะครับ
เพราะว่า ลูกค้าไม่คุ้นชิน
แล้วก็ไม่รู้จัก รูปแบบนี้
มันติดตั้งยังไงมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจะมีคำถามเยอะมาก
เราก็ต้องมีการอธิบายแล้วก็สาธิตแผงทดลอง
จริงให้ดูกันจริงเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ทำให้เกิดการรับรู้มากขึ้นนะครับ
แล้วก็โชว์ผลงานได้เขาก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
จุดแข็งที่สำคัญที่ทำให้แข่งขันในตลาดได้
คือความคิดและสิทธิบัตรที่ถือว่าเป็นเครื่องมือการันตีแบรนด์ที่สำคัญ
เพราะทำให้ตลาดต่างประเทศสนใจและเชื่อมั่นในสินค้าด้วย
นอกจากนี้ได้วางแผนขยายโรงงานผลิตเพื่อรองรับตลาด
ตามแผนธุรกิจในระยะยาว ก็มีนะครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะแบงก์กรุงเทพ
ก็เป็นคู่ค้าเป็นผู้สนับสนุนมายาวนานนะ
กับบริษัทเก่าด้วยก็ประมาณเกือบ สามสิบ ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นคือเรื่องของการสนับสนุนทางการเงินเนี่ย
ก็เป็นหัวใจหลักเลยในการดำเนินธุรกิจนะฮะ
โดยเฉพาะธุรกิจเราที่กำลัง
มีแนวโน้มเติบโตแล้วก็กำลังจะขยายตัวอย่างนี้นะฮะ
เกิดการลงทุนที่เยอะขึ้นเนี่ยเราต้องการ เงินทุนที่จะมาสนับสนุน
เพื่อขยายโรงงานหรือว่าขยายตลาดอะไรอย่างนี้ไปอีก
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากครับ
นับว่าเป็นการพลิกวิกฤตจากธุรกิจเซรามิกเดิม
อุตสาหกรรมก่อสร้างขนาดใหญ่
จนสามารถทำรายได้เติบโตต่อเนื่อง สี่ ปี
จากรายได้เลขหลักเดียว เก้า ล้านบาท สู่ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
และอนาคตของธุรกิจยังมีแนวโน้มสดใส
ตามการตอบรับที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน